คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงนะคะ
คุณยายวัยเก้าสิบเจ็ดปีเรียกว่าคุณทวดก็คงได้ที่จังหวัดบุรีรำ
เป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะตอนนั้นเนี่ยปกติอยู่บ้านกับหลานสี่คนนะ
แต่หลานออกไปทำงานไปเรียนหนังสือกันหมดแล้วบ้านเกิดไฟไหม้
โอ้โหคุณยายแกพยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดคลานออกมาจากบ้านที่ไฟไหม้แบบนี้ค่ะ
เพราะดีจริงนะคะเพื่อนบ้านได้ยินกระโดดเข้าไปถีบประตูแล้วอุ้มร่างแกออกมา
แต่แกบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะเพราะว่าโดนไฟคลอกแขนขาหน้าแผ่นหลังร้อยละเจ็ดสิบอะค่ะ
ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวในตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
กู้ภัยพอได้รับแจ้งเหตุก็รีบระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้อย่างหนัก
ครึ่งชั่วโมงค่ะกว่าไฟจะดับลงแต่สิ่งที่เหลือทิ้งไว้มีแต่ความเสียหายนะคะ
สินในบ้านเสียหายทั้งหมดแล้วคุณยายได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยค่ะ
คุณยายท่านนี้นะคะคือคุณยายสับลาพรมมาอายุเก้าสิบเจ็ดปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในบ้าน
คุณยายเนี่ยโดนไฟไหม้ที่แขนขาใบหน้าแล้วก็แผ่นหลังมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกาย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านกรวดแล้วก็ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์
เพราะคุณยายอาการสาหัสมากขออนุญาตย้อมสีภาพค่ะ
คือแกโดนไฟลวกหมดเลยเพราะแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงแกทำได้แค่แบบกระเสือกกระสนคลานออกมาจริง
เราไปสอบถามฮีโร่วันนี้นะคะนายทศทาสิมมาซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
และเป็นคนวิ่งไปกระโดดถีบประตูเพื่อช่วยคุณยายออกมา
เขาเล่าบอกว่าเขาเห็นไฟไหม้ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูโอ้โหไฟเนี่ยนะโหมหนักมาก
แล้วก็จำได้ว่าบ้านหลังนี้มียายสับอยู่ในบ้านคนเดียว
เพราะว่าหลานที่อยู่ด้วยกันรวมสี่คนออกไปทำงานไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือกันหมด
เขาก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือไม่รู้จะช่วยยังไงดีเพราะว่าไฟมันโหมไหม้หนักมาก
ไม่รู้ด้วยว่าคุณยายแกนอนอยู่ตรงไหนสักพักหนึ่งเห็นเงาลาง
พยายามคลานออกมาจากกองไฟค่ะเขาเลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปเลยนะ
บ้านเขาร้องว่าไฟไหม้ก็เลยเขาไปเรียกก็ยายอยู่คนเดียว
ไฟมันขึ้นสูงแล้วถึงหลังคาแล้วครับเออผมก็เห็นยายอยู่ผมก็
อุ้มยายลงมา ตอนนั้นสภาพคุณยายนี่คืออยู่ในสภาพยังไงพี่ โอ้ย
ไฟลวกแกแล้วเนี่ยแขนขาตัวแกเนี่ย แกตะกี้ แกคานใช่ไหม ตะกี้ตะกายออกมาแล้ว
ถึงกำแพงไอ้ข้างใกล้ใกล้บันไดเนี่ย แต่จะลงมาไม่ได้
ก็เลยพังประตูหน้าบ้านเนี่ยขึ้นไปอุ้มแกลงมา เขาบอกว่าสภาพตอนนี้
วิ่งเข้าไปอุ้มคุณยายเนี่ยนะโอ้โหไฟเนี่ยลวกตามร่างกายทั่วร่าง
แต่คุณยายก็ยังมีสติยังรู้สึกตัวอยู่ชาวบ้านกับกู้ภัยนะคะ
ก็ช่วยกันทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นให้คุณยายก่อน
หลายคนอะคือเนี่ยคุณดูสิแผ่นหลังแกทั้งหลังอะ
แขนแกทั้งแขนขาแกทั้งขาคนเขาบอกโอ้โหทำแผลให้แกไป
น้ำตาก็ซึมไปสงสารแกจับใจเลยนะคะเนี่ย
ไฟลวกหน้าแกอีกอะล่าสุดนะคะนายทวีพิมพ์อุบล
ในอำเภอบ้านกรวดและเหล่ากาชาติอำเภอบ้านกรวดค่ะ
เอาเข้าของเครื่องใช้จำเป็นบางส่วนไปให้การช่วยเหลือครอบครัวคุณยายสับแล้วนะคะ
แล้วก็วางแผนจะหาที่อยู่ใหม่ให้ด้วยเบื้องต้น
สาเหตุคิดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรคือส่วนใหญ่บ้านที่อยู่มานาน
บ้านเก่าเนี่ยมันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นเยอะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีหน่วยงานไหนเข้าไปดูแลได้บ้างไหมหรือว่าเจ้าของบ้านอาจจะต้องคอยหมั่นตรวจสอบบ้างว่า
สภาพการไฟฟ้าฟิลของเราระบบไฟฟ้าของเรามันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า
คือไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเอาจริงนะคุณสังเกตไหม
ไฟไหม้ทีไรมักจะเป็นคนเท่าคนแก่คนป่วยคนยากจนทุกทีเลย
อยู่คนเดียวทุกทีเลย ส่งกำลังใจให้คุณยายหายไวด้วยนะคะ